คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้มานะคะ
เขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้ว่ามีผู้หญิงคนนึง
เธอถูกรถเก๋งชนแล้วหนีไปแจ้งความกับตำรวจ
แล้วก็ตำรวจไม่ยอมรับแจ้งความด้วยไปไล่ให้เธอหาหลักฐานมาค่ะ
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ทีมข่าวของเราได้มาค่ะ
แล้วก็มีการแชร์เอาไว้ว่าช่วยแชร์หน่อย
เพราะว่าเขาชนแล้วหนีนะคะรถเก๋งสีขาว

แล้วก็จะมีรถจักรยานยนต์ขี่ตามให้เขาจอด
มาดูคนเจ็บเขาก็ไม่จอดเขาหนีไปเลย
เหตุการณ์คือปากซอยกิโลเมตรสิบเอ็ดถนนกำแพงเพชรสองนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
จุดเกิดเหตุก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
จะขี่มาในเลนกลาง
รถเก๋งตามหลัง มา รถ เก๋ง แซงขวานี่ไง นี่ไงมันปาด ขึ้นมานี่ไงนี่ไงนี่ไง
เทียบข้างรถจักรยานยนต์แล้วเบียดรถจักรยานยนต์

กำลังทำกับข้าวอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่ง

หันไปดูเห็นเด็กผู้หญิงกลิ้งอยู่กับพื้น

มีผู้ชายยกรถจักรยานยนต์ขึ้น
รถเก๋งคันสีขาวที่ชนเนี่ยหนีไปเลย
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ยืนยันว่ารถเก๋งหนีไปเลยจริง
ชาวบ้านบอกว่าหลังเกิดเหตุเด็กผู้หญิงคนเจ็บก็

นี่ยังดีนะคะที่รถคันที่ตามมาข้างหลังเบรกทัน
ไม่อย่างนั้นอาจจะทับร่างทั้งคู่ไปแล้ว

แต่ยังมองไม่เห็นว่ารถคันไหน

เขาก็กิ้งออกมาตรงถนน
เขาก็รีบลุกขึ้นขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ตามรถคันนั้นไปค่ะ

ก็เป็นมันเป็นช่วงระยะระยะอยู่
ก็มีรถ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เราได้คุยกับทางผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็คือคุณจุธารัฐนะฮะอายุยี่สิบหกนะครับ
บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นช่วงเช้าสิบเจ็ดตุลาคม
ตอนเจ็ดโมงครึ่งนะฮะตอนเช้า
ตัวเธอกับพ่อก็คือคุณจิรพงศ์อายุ๔๗
ขี่จักรยานยนต์มาบนถนนกำแพงเพชรสองเพื่อจะไปทำงาน
เมื่อมาถึงใกล้จุดเกิดเหตุมีรถเก่งนิสสันสีขาวไม่ทราบทะเบียน
ขับมาที่ท้ายรถ
ซึ่งตอนนั้นไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุอะไรที่ขับมาชนตอนนั้นนะฮะ
เพราะก่อนหน้านั้นไม่ได้มีการปาดหน้าหรือว่าบีบแตร่ใส่กันมาก่อนเลย
จากนั้นรถเก่งคันนั้นก็ขับแซงขึ้นมาแล้วเบียดจักรยานยนต์ของเธอจนล้มลง

เธอก็ขับตามไปประมาณสามร้อยเมตร
จังหวะที่รถคู่กรณีติดไฟแดงอยู่
พ่อก็เลยขี่จักรยานยนต์ไปขวางหน้า
แล้วเดินไปที่ฝั่งคนขับเพื่อเรียกให้คู่กรณีลงมาจากรถ
แต่คู่กรณีก็ขับรถพุ่งชนพ่อเธออีกแล้วก็หลบหนีไป
โชคดีที่ตอนนั้นพ่อหลบทัน

พยายามที่จะเรียกให้หยุด
จนกระทั่งมีช่วงติดไฟแดงนี่แหละที่จอดรถ
แล้วพ่อก็พยายามจะนี่แต่ว่าขับหนีไปเลย
จะขับพุ่งชนพ่อด้วยตอนนั้น
เธอก็ไปแจ้งความที่สอนอบังซื้อนะฮะ
เธอบอกว่าตำรวจไม่รับแจ้งความนะครับ
แล้วบอกให้เธอกับพ่อไปหาหลักฐานภาพ

ตัดสินใจอะไรก็ไม่รู้ค่ะคือพุ่งชนคุณพ่อเลย
แต่คือโชคดีที่คุณพ่อหลบทันก็คือกระโดดออกทัน
ใช่พ่อก็เลยวิ่งตามแล้วคือตอนนั้นก็เหมือนอารมณ์มาเนอ
ก็เลยเอาหมวกกันน็อกเฟี่ยงใส่รถเขาใช่
ก่อนหน้านั้นมีการขับปาดหน้าหรือมีการบีบแตรไล่อะไรกันไหมพี่
อันนี้คือไม่ทราบจริงค่ะว่าก่อนหน้านี้คืออะไร
ก็คือยังงงอยู่เลยว่าอยู่เขามาโฉบเรามาเบียดมาชนเรา
คือเรื่องอะไรก็ยังไม่รู้เลยค่ะใช่
ที่มีเป็นหลักฐานเธอบอกเป็นใบลงบันทึกประจำวัน
ค่ะ ว่าเป็นเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างนี่
รายงานประจำวันเกี่ยวกับคดีนะฮะ แล้วก็ให้ไปหากล้องวงจรปิดมา
ซึ่งเธอบอกเธอก็ไปได้มาแล้วนะครับ
คุณจุธารัฐตอนนี้ยังเจ็บอยู่นะครับมีบาดแผลเป็นรอยถลอกขนาดใหญ่
มือซ้ายที่ขาที่เข่าด้วยที่ลำตัวด้านขวาด้วย
ตอนนี้เสียเงินรักษาพยาบาลไปแล้วหมื่นสาม
ส่วนพ่อที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์บาดเจ็บที่ข้อมือซ้ายนะฮะ
เราก็ถามไปยังตำรวจนะครับสารวัตรสอบสวนสอนอบางซื่อ
พันธมตรีนัทธนันพันทองอ่อนท่านบอกว่าตอนนี้
กำลังลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
คาดว่าจะตามตัวรถคันที่ก่อเหตุได้ภายในเร็วนี้ นี่นะฮะ